เนื่องกันด้วยเรื่องของคดีข่มขืน
แต่ว่าคดีนี้เนี่ยวันนี้ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษา

เป็นกรณีที่พ่อแม่ของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความที่สพศรีสเกต
ว่าถูกนายสุรสิทธิ์ซึ่งพิการแขนขาลีบ
แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงปู่ฤษีตาไฟคนนี้ค่ะ
ที่ต้องขี่คอไปที่สพข่มขืน
น้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
อ้างว่าจะสะดอกเคราะห์ให้เหตุการณ์เกิดขึ้น

เรื่องนี้คนพูดถึงกันเยอะคือถกกันเยอะ
ว่านายสุรสิทธิ์พิการแขนขาลีบ

แต่มันก็มีคลิปหนึ่งที่ทีมข่าวของเราไปได้มา
ว่าปกติเขาก็ไม่ได้พิการถึงขั้นที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เขาก็ยังขยับตัวได้บ้างตามคลิปนี้
ไม่เหมือนวันที่มาที่โรงพัก ถูกต้อง
แล้วก็มีคุณหมอออกมาให้ข้อมูลว่าถึงแม้ว่าจะพิการแขนขาลีบ
แต่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้
ดังนั้นน้องผู้หญิงผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดปีเขาก็ไปตรวจร่างกาย
มีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง ครับ

ก็มีดีเอ็นเอของนายสุรสิทธิ์คนนี้ที่ตัวของน้องจริง
ตอนแรกอ้างว่าน้องเขามามีอะไรด้วยเอง

เขาทำผมเอง เออเขาทำผมเองอย่างนี้ค่ะ

คือประสาทสัมผัสอะไรต่างนานาของร่างกายอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้

แต่ตรงอวัยวเพศเนี่ยประสาทสัมผัสการสั่งการเนี่ยมันคนละส่วน
มันสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ ทีนี้
ไม่ต้องถกกันมากแล้วค่ะ เพราะวันนี้ศาลตัดสินแล้วค่ะ ครับเออ

ผู้พิพากษาศาลจังหวัดศรีสะเกษอ่านคำพิพากษานี้นะคะ
กรณีข่มขืนสารพิพากษาว่าผิดจริงนะคะ ผิดจริงตามฟ้องข้อหาข่มขืนค่ะอืม
ตัดสินจำคุกห้าปีปรับหกหมื่นบาท
ซึ่งการไต่สวนในชั้นศาลจำเลยให้การรับสารภาพ
ยอมจ่ายสินไหมเยียวยาผู้เสียหาย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทศาลท่านลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือโทษจำคุกสองปีหกเดือนปรับ สามหมื่น บาท
โทษจำคุกรอลงอาญาสามปีค่ะ ซึ่งก็ต้องไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติแปดครั้ง
แล้วก็ยังมีข้อหาอื่นๆซึ่งเป็นข้อหาที่สามารถยอมความกันได้
และผู้เสียหายก็ถอนคำร้องไปแล้ว
นี่คือคำพิพากษาของสารชั้นต้นในวันนี้นะคะ

รอลงอาญาสามปีแต่ถ้าถามว่าผิดข้อหาข่มขืนไหม
ผิดจริงสารท่านพิพากษาว่าผิดจริง
ทีนี้ย้อนกลับไปดูคดีนี้กันหน่อยค่ะ

เป็นข่าวใหญ่ก่อนหน้านี้นะคะอย่างที่บอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นหลังจาก
พ่อแม่ได้พาลูกสาววัยสิบเจ็ดไปแจ้งความที่สพศรีสเกต
ว่าลูกสาวถูกนายสุรสิทธิ์พระศักดิ์คนพิการแขนขาอ่อนแรง
ลุกขึ้นไม่ได้เดินไม่ได้อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงพ่อปู่ฤษีตาไฟ
ข่มขืนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งบนถนนสายศรีสะเกดคุกขัน
ท้องที่อำเภอเมืองศรีสะเกษเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
มีคนที่ชื่อนายทวีนี่แหละค่ะแนะนำให้ครอบครัวของน้องผู้เสียหาย
ไปทำพิธีสะดอกเคราะห์กับนายสุรสิทธิ์การไปทำพิธีเนี่ย
ไปทำถึงรีสอร์ทนะคะแต่ที่ครอบครัวของน้องผู้เสียหายเขาเชื่อ
เพราะเขาเชื่อนายทวีไงรู้จักกันอยู่รู้จักกันดี
แต่พอไปเนี่ยตัวเด็กผู้หญิงผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดเข้าไปกับนายทวี
นายทวีพาลูกสาวของตัวเองไปด้วยก็ไปกันสี่คน
วันเกิดเหตุนายทวีเป็นคนไปรับผู้เสียหายที่บ้านนะคะ
นายทวีพาลูกสาวของตัวเองไปด้วย
ซึ่งลูกสาวก็เป็นรุ่นน้องโรงเรียนเดียวกันของน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
นายทวีขับรถไปรับนายสุรสิทธิ์แล้วก็ไปกันที่รีสอร์ทเนี่ยค่ะไปกันสี่คน
นายทวีอ้างว่าก็ทำตามคำสั่งของนายสุรสิทธิ์นี่แหละ
ที่ให้พาไปที่รับตาคนเพื่อทำพิธีตอนกลางคืน
การทำพิธีหญิงสาวต้องถอดเสื้อผ้าใส่แต่ผ้าถุง
เพื่อให้ปู่ฤษีเขียนลงคาถาที่แผ่นหลังและที่ขา
แต่ที่ผิดปกติก็คือทำพิธีเนี่ยทำให้ลูกสาวนายทวีแป๊บเดียว
ชั่วโมงเดียวก็เสร็จ แต่พอทำพิธีให้กับเด็กสาวผู้เสียหายเนี่ย
ทำทั้งคืนทำพิธีทั้งคืนถึงเช้าอะค่ะแปดชั่วโมงอะมันต่างกันมาก
แล้วปู่ฤษีเนี่ยก็ต้องอยู่กันเพียงลำพังกับเด็กสาวผู้เสียหายสองต่อสอง
ซึ่งเป็นการข่มขืนถึงสี่ครั้งนะคะ
เด็กผู้หญิงผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดคนนี้ไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
แต่พอกลับไปถึงบ้าน น้องเขามีอาการผิดไปจากเดิม
พ่อแม่ของน้องก็เลยเค้นถามจนสุดท้ายก็รู้ความจริง
พาไปตรวจร่างกายแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี
คือน้องบอกว่าถูกข่มขู่ว่าถ้าไปบอกใครเนี่ย
เดี๋ยวจะทำคุณสงคุณสัยอะไรให้ตายทั้งบ้านเลย

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะก็บอกว่านอกจากจะข่มขู่แล้วเนี่ย
ทางครอบครัวเขาก็กลัวไงว่าเนี่ยจะทำคุณสัยใส่หรือเปล่า
เพราะว่าเคยมีคนในพื้นที่จำได้ไหมที่เราเคยไปทำข่าว
เขาออกมาให้ข้อมูลว่าเนี่ยเคยถูก
คนนี้นายสุรสิทธิ์คนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงพ่อปู่ฤาษีตาไฟเนี่ย ครับ
ลวนลามพฤติกรรม คล้ายๆกับน้องผู้เสียหายอืม
ที่ไปแจ้งความเคยโดนเหมือนกันแล้วก็ไปขู่ว่าเดี๋ยวจะทำคุณสัยใส่
แล้วก็ครอบครัวเขาก็เหมือนกับโอ้มีอันเป็นไปจริงอะไรแบบนี้
คนในพื้นที่เขาก็กลัวไงนะคะ ครับ มาบอกว่าเธอไปบอกใครเขาก็จะเชื่อเธอ เธอไม่มีคลิปก็บอกก็บอกว่าห้ามเอาโทรศัพท์เข้าห้องห้าม
แล้วมาบอกไว้ทำไมว่า ไม่ให้มีไม่ให้คุยกับผู้ชาย ไม่ให้ยุ่งกับผู้ชาย
ถ้ายุ่งขอให้เธอและครอบครัวมีอันเป็นไปพูดทำไม
ใครพูด

เป็นคลิปที่ครอบครัวผู้เสียหายไปทวงถามความรับผิดชอบกับนายสุรสิทธิ์
แล้วเราก็ได้เห็นพฤติกรรมของนายสุรสิทธิ์ว่า
จริงแล้วเขาก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่ง
สามารถขยับย้ายตัวเองได้อะค่ะ
ไม่ถึงขั้นที่จะต้องขี่คอไปที่โรงพักนึกออกมาเนี่ย
เล่นเฟซบุ๊คได้อะ อ่า ใช่
พอทางครอบครัวของน้องผู้เสียหายไปแจ้งความเนี่ยนะคะ
นายสุรสิทธิ์ก็ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองศรีสะเกษ
เพื่อมอบตัวจะสู้คดีโดยยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
โดยปราศจากเหตุอันควรเพื่อการอนาจารย์

แต่เบื้องต้นตอนแรกเนี่ยนะนายสุรสิทธิ์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ตอนไปโรงพักคือขยับไม่ได้แล้วก็พูดไม่ค่อยได้

พนักงานสอบสวนเขาก็เลยรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่งตัวนายสุรสิทธิ์ฝากขังต่อสารจังหวัดศรีสเกต
ตอนแรกญาติยื่นขอประกันตัว
สารอนุญาตให้ประกันตัววงเงินสองแสนบาทค่ะ
จากนั้นเนี่ยตำรวจก็สอบปากคำพยานจนครบถ้วน
สรุปสำนวนส่งอายการ
อายการส่งฟ้องต่อสารจังหวัดศรีสเกตเมื่อสิบสี่พฤศจิกายน
จากนั้น ยี่สิบสาม พฤศจิกายนศาลก็มีคำพิพากษานะคะ